เมื่อคืนนี้ช่วงประมาณตีสามฮะ
คุณเขียนมาสอนก็มีเรื่องแปลกแต่ก็แตกตื่นกันทั้งวัด
เกิดขึ้นที่วัดบางเกลืออยู่ที่บางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้านะฮะ
ชายคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้วขับรถกระบะจากบ้านที่สุขุมวิทร้อยหนึ่งที่กรุงเทพ
มาถึงที่วัดแห่งนี้ตอนตีสามนะครับ
มาถึงก็ไปยืนหน้ากุฏิพระหลังหนึ่งนะฮะ
ที่มีรูปของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังรูปหนึ่งที่ท่านมรณภาพไปแล้ว
แล้วก็เอาสร้อยคอตัวเองที่มีพระเนี่ยมาบริกรรมคาถา
เขาเรียกว่าปลุกพระปลุกพระแบบต้องบริกรรมคาถา
ไม่ใช่ปลุกพระที่หลวงพี่นอนอยู่ที่กุฏิแล้วหลวงพี่ตื่นอันนี้
ใช่นะ หลวงพี่ก็งงเอ๊ะมาเสียงใครมาทำอะไรอะเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์ก่อนนะครับในช่วงเวลานั้นนะครับแต่อันนี้หลวงพี่ตื่นจริงๆนะคะตื่นกันทั้งวัดเลยนะ
พี่ตำรวจเขาต้องเอารัฐนาเพื่อให้คุณลุงเขายอมปล่อยพระออกจากมือด้วย

ใช่นะฮะเรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้ครับ
ตำบลบางเกลืออำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ว่าชายคนนี้คุณลุงคนนี้อายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้วนะครับ
ปลุกพระที่นั่นนะครับตอนตีสามเมื่อวานนี้นะครับ
พระลูกวัดบอกว่าตอนได้ยินเสียงก็แบบตกใจ

เปิดไฟดูก็เงียบไม่เจอใคร

ตะโกนให้พระรูปอื่นมาช่วยกันดูด้วย
คุณลุงคนนี้ไปยืนท่องคาถาปลุกพระอยู่นะครับ
จากการเจรจากันอยู่นานกว่าที่จะยอมเนี่ยนะครับ

คุณลุงก็บอกว่าบ้านอยู่ที่สุขุมวิทย์ร้อยหนึ่ง

ก็เห็นดวงจิตของหลวงปู่ฟู

แล้วก็บอกให้ตนมาทำพิธีปลุกพระ

มาถึงก็มาที่หน้ากุฏิพระรูปหนึ่ง
ก็เห็นรูปของหลวงปู่ฟู

ก็เลยเอาเครื่องลางของขลังของตัวเองที่พกติดตัวมาด้วย

ท่านถอดจิตไปครับ ไปตามลุงมานะ อ่าถอด
ตามมาทำไมอะครับ ก็ ตีห้าครึ่งจะทำพิธีให้ผม พิธี จะทำพิธีให้ผม
ลุงเข้าผิดวัดหรือหรือเขาให้ไป
วัดนั้น เออเออ ท่านพาผมมาบอกว่า วัดนี้กับ
วัดบางเกลือบางสมัครนี่วัดเดียวกัน
เพราะท่านบอกท่านเคยอยู่ที่นี่มาก่อน
แต่ลุงก็ไปหยุดอยู่หน้าหน้ากุฏิ

ท่านใครพูดอะไรผมรู้หมดนะครับ ครับ

หลวงปู่ฟูที่มาเนี่ยบอกให้ไปวัดบางสมัคร

ท่านก็พามาวัดบางเกลือบอกนี่แหละวัดบางสมัคร

เอาเป็นว่าตำรวจก็พาคุณลุงมาอยู่ที่

พอเช้าสว่างแล้วก็พาคุณลุงกลับไปที่วัดอีกครั้งหนึ่ง

ก็ปลอดภัยเรียบร้อยดีแล้วครับ